ห้า ธันวามหาสดุดี
พระราชดำรัสโคมสัจจา
ส่องมันคาสว่างคามมวามวิถี
ทั่วสากลยนต์พระเกียรติพระจักรี
สดุดีมหาราชแห่งชาติไทย
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ

คณะผู้บริหารและพนักงานในเครือไทยรัฐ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
วัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชิตตะวัน
ออกทิศตะวันตกเหนือใต้อีสานอบตมหาสนุกมา
นี่ก็โอ่งนั่นก็โอ่ง
เห็นแบบนี้ไม่ต้องสืบก็รู้ครับว่า
รายการอบตมหาสนุกมากันที่ไหน

จังหวัดราชบุรียังไงล่ะครับ
ดูบรรยากาศก่อนเริ่มงานสิ

มารอพวกเรากันตั้งแต่เช้าเลยทีเดียว

ก็วอร์มเครื่องด้วยการเต้นกันแบบแรงดี

เอาเป็นว่าให้พิธีกรของเรา
เป็นคนส่งต่อความสนุกแก่คุณผู้ชมในวันนี้เลย
ก็แล้วกันครับ เอาละครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทั่วฟ้าเมืองไทย จูงมือบุตรฉุดมือหลานกำมือแฟนควงแขนแม่ยาย มุ่งหน้าสู่พื้นที่แห่งความครื้นเครง ทางช่องไทยรัฐทีวีกับราย
อบตมหาสนุก เพราะรายการอบตมหาสนุกนะครับเป็นรายการเดียวในประเทศไทยที่ไปเสิร์ฟความครื้นเครงกันถึงหน้าอบตวันนี้นะครับเราเดินทางมาที่จังหวัดราชบุรี
เราอยู่กันที่อบตท่าราบ
และวันนี้แขกรับเชิญของเราครับ
เขาเป็นลูกครึ่งหน้าตาดีในตาน้ำข้าวสุดหล่อ
สาวน้อยสาวใหญ่เตรียมตัวกรี๊ดนะครับ

คุณตูนบริบักษ์คุณตั๊กบริบูรณ์

เปิดตัวอลังการงานสร้างไม่เหมือนใครจริงครับพี่ตั๊ก
เรียกว่าเซอร์ไพรส์ชาวบ้านทั้งตำบลเลยล่ะครับ
ใจเย็นครับพี่
เดี๋ยวเดี๋ยว เออเดี๋ยว

ยอดคุณตั๊กสวัสดีครับ
ผมติดตามคุณตั๊กมามามา

สวัสดีครับผม ตั๊กบริบูรณ์เองครับผม สวัสดีครับ

โถ โอ้โหเกือบจะมาสอยฉากผมไปแล้ว

ที่ได้มาที่อบตท่าราบครับผม

ส่วนใหญ่ก็คือผมจะไปอยู่ที่สวนผึ้ง อ๋อ

ก็คือผมเนี่ยชอบไปพักอยู่ที่

ขโมยที่ รีสอร์ท ครับผมโอ้ย ตอนนี้ ตอนนี้ก็คือเต็มหมดละ ครับสบายที่รีสอร์ทผมคน ก็เลยต้องครับผมก็ต้อง กลับไปอีกครับผมครับ ห้องเต็ม

ต้องนึกถึงหรือสมัยปัจจุบันนี้ก็ต้องพูดถึง

ครับเป็นไงลักษณะ โอ่งก็ อะไร

กรอบ เออ ไก่อบเคย กินไก่อบโอ่งครับ ผม
โอ่งก็รอยรอย ใช้โอ่งนี่แหละอืม
แต่ที่นี่ไม่ใช่มีแค่โอ่งที่เป็นของดี

เสียงดังฟังชัดกันจริง
ที่นี่เนี่ยมีทั้งหมดเจ็ดหมู่บ้าน

และมีประชากรรวมกว่า สี่พัน คนนู่นแน่

เป็นตำบลแห่งความคลื้นเครงสนุกสนานครับ

ก็เฮฮาเป็นกันเองกับลูกบ้านมากล่ะ

ขอดอกได้ไหม สองดอก

นั่นดอกอะไรจะไปอยู่ในรู
ถ้ามาแถวนี้เนี่ยที่พลาดไม่ได้นั่นก็คือ
เป็นโรงองค์เก่าแก่ที่ยังคงอนุรักษ์ศิลปะอันงดงาม
โดยเฉพาะภูมิปัญญาการปั้นโอ่ง
ที่เขาจะสอนคนรุ่นลูกรุ่นหลาน
ได้เรียนรู้และสืบสารกันต่อไปครับ
กว่าจะได้โอ่งมาแต่ละใบเนี่ย
ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับ
อย่างโอ่งที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยครับเขาปั้นและเขียนลายด้วยมือล้วน
ทุกกระบวนการเนี่ยต้องใช้ความปรานีตมากครับ
ทำเนี่ยก็ต้องมีประสบการณ์เป็นสิบสิบปีกันเลยทีเดียว
และที่พิเศษสุดครับหากลูกค้าท่านใดเนี่ยอยากได้โอ่งรูปทรงพิเศษไม่เหมือนใคร
ก็สามารถสั่งได้ตามใจชอบเลยนะครับ
สั่งมาแค่ใบสองใบเนี่ยทางโรงโอ่งเขาก็รับปั้นให้นะครับ
เห็นอย่างนี้แล้วเนี่ยคงจะถูกอกถูกใจลูกค้าไม่น้อยเลยทีเดียว
ถ้าคุณผู้ชมท่านใดสนใจก็สามารถมาได้เลย
เดินทางตามถนนเพชรเกษมสังเกตป้ายนี้นี่แหละครับ
ก็จะถึงที่แล้วแวะมาดูโอ่งติดไม้ติดมือไปไว้ที่บ้านกันได้เลยนะจ๊ะ
ไม่เพียงเท่านั้นครับที่ตำบลท่าราบเนี่ยเขายังมีงานจักสารสวย
อย่างเช่นพัดกระเป๋าและตะเกียบไม้ไผ่ที่ทางกลุ่มสตรีท่าราบเนี่ย
เขาจะทำกันเพื่อสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนอีกด้วยนะครับ
ถือว่าเต็มอิ่มกันสุดสุดล่ะครับแต่ก่อนกลับเนี่ยอย่าลืมแวะมาชิมอาหารพื้นบ้าน
อย่างแกงบอลกันสักหน่อยซึ่งบอลที่นำมาทำเนี่ยก็หาได้ตามริมคลองในหมู่บ้านนี่แหละ
ดูบ้านแบบนี้ครับแต่รับรองรสชาติถูกปากแน่นอน
และไปตบท้ายกันด้วยขนมหวานรสชาติดั้งเดิมของที่นี่ครับ
ทั้งขนมวุ้นตะโก้หรือข้าวเหนียวตัดสูตรเด็ดแม่ เห็นแล้วก็น้ำลายไหลครับคุณผู้ชม
เรียกว่ามาตำบลนี้เนี่ยคุ้มสุดคุ้มจริงๆ
นี่คือวุ้นต่างๆ วุ้นใบเตย วุ้นกะทิ วุ้นกาแฟ อันนี้อะไรรู้จักไหม กะทิ
อันนี้คือตะโก้ ครับ ตะโก้แต่อันนี้ครับที่เป็นของพื้นถิ่นของที่อบตท่าราบ
เลยไปอีกที่หนึ่งอดคนละอำเภอไม่กินแบบนี้ เรียกอันนี้ว่าข้าวเหนียวตัด อืม
เป็น ข้าวเหนียวเอามานึ่งแบบเหมือนขนมถาดอะ ใหญ่ๆ เสร็จแล้วก็มาตัด ครับ โอ้
แล้วเอามาใส่ในถ้วยอย่างนี้นะครับแล้วก็เอาน้ำ เชื่อม นะครับใส่ลงไป อย่างนี้ น้ำ เชื่อม
แล้วก็เอาน้ำแข็งนะครับใส่อย่างนี้
ลงไปในน้ำแข็ง ไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่ อันนี้

ลองชิม อื มรสชาติเป็นไงรสชาติเป็นไง

เอาแมวที่เดินอยู่ตามหลังคามาบีบเอานมทีละเล็ก

เออ อัน นี้เป็นเครื่อง จักสานอันนี้ที่
เครื่องสารที่คุณเห็นนี่พิเศษตรงไหนรู้ไหมครับ
เป็นกลุ่มเด็กนักเรียนนะฮะ
เป็นนักเรียนเป็นคนทำนะครับ ไม่ใช่คนแก่นะ
อันนี้คือเด็กนักเรียนทำและไปชนะเลิศนะครับ

ตะเกียบ หนึ่งพัน อันนะครับ
ขาย เก้าสิบ บาทเท่านั้น
นะพี่ตั๊กพี่ตั๊กต้องทำไม้ไผ่เนี่ยหนึ่งพันอัน
ไม่ใช่ ร้อยนะ ไม่ใช่หนึ่งร้อยนะ ถูกนะฮะ

ด้านนี้ครับเป็นงานทองงานผ้า
แต่วันนี้อาจารย์ไม่ได้ขายผ้าทอ
แต่อาจารย์เป็นคนทำกี่

กี่กระตุกที่สั่งตัดใช่ไหมอาจารย์

กี่สั่งตัดใช่แล้วครับฟังไม่ผิดหรอกครับ
เพราะที่นี่เนี่ยเขารับผลิตกี่ตามขนาดการใช้งาน
ถ้าเอาไปทอผ้าหน้าแคบเช่นผ้าพันคอผ้าสบายเนี่ย
ก็จะทำกี่ตัวเล็กเวลาทอครับจะได้ไม่ต้องออกแรงมากมาย
แต่ถ้าหากเอาไปทอผ้าถุงหรือผ้าพื้นหน้ากว้างเนี่ย
เขาก็จะรับทำกี่ตัวใหญ่ได้เช่นกันนะครับผม
เรียกได้ว่าทำกี่ให้เหมาะมือคนใช้

กี่ทั่วไปที่เราเห็นตามภาคเหนือภาคอีสานเนี่ย
จึงล้วนมาจากที่นี่ทั้งนั้นแหละครับคุณผู้ชม
กากีของอาจารย์นะครับน่าสนใจนะฮะ
กี่สั่งตัดคือตัดตามหน้าผ้าสร้างตามหน้าผ้า
เอานี่ก็เป็นอีกหนึ่งของขึ้นชื่อของอบตท่าราบ

เรามาตรงนี้คุณตั๊กไปไหนฮะไปไหน

โอ่งมังกร เขาว่าที่นี่ดินดีมากที่สุด
เหมาะกับการทำโอ่งมากที่สุด
นี่ที่ที่เอาโอ่งมานี่นะ ต้องขอบคุณนะครับ
โรงโอ่งรัตนโกสินทร์สี่นะครับ
รู้จักของดีของเด็ดของอบตท่าราบไปแล้ว

รู้เรื่องที่นี่เป็นอย่างดีนะครับ
ท่านนายกอบตของเราพร้อมแล้ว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

มั่วไปใหญ่แล้วครับพี่ลิง
ก็เขาบอกไม่ใช่ไม่ใช่ก็ยังไม่ฟัง

แบบนี้เนี่ยต้องให้ท่านนายกตัวจริงออกมาฉลอง

นายกตัวจริง ไหนฮะ นายกตัว จริงใครเนี่ยใคร เนี่ย
ใครเอ่ย อยู่นี่ อยู่นี่ค่ะ
ท่านนายกจินตนาศักดิ์สมบู รณ์ ปรบมือด้วยครับผม
หรือที่พวกเราเรียกกันว่าอาจารย์จินอาจารย์จิน

สอนวิชาคณิตศาสตร์ค่ะติวเอนทรานซ์ให้นักเรียนด้วย
แต่ตอนนี้สอนไม่ได้แล้วค่ะเป็นนายกแล้วค่ะ
นี่สอนคณิตศาสตร์

ลองท่อง ลองท่อง ลองท่องสูตรคูณไหม เออเรียนเลขมาแน่ๆ เลย
เอาสุ คุณแม่ ง่ายๆ ดีกว่า อ่า แต่ ผม พิเศษ ที่สุดเลยนะฮะ
ผมจะท่องสูตรคูณถอยหลัง ได้เลยเหรอ สองหนึ่งสองสองสองสี่สองสามหกสองสี่แปดสอง

ท่องสูตรคูณแบบถอยหลังครับผม
อาจารย์ลองท่องสูตรคูณถอยหลังพร้อม
สักนิดหนึ่งครับ หนึ่งสองสาม
สองหนึ่งสองสองสองสี่ สองสามหก ฮะเฮ้ยเฮ้ยตอนตัก
ไม่ตลกมาตลกตอนท่านนายกว่ะ เอาละท่านนาย
วันนี้มากันเยอะแยะขนาดนี้มีอะไรมาโชว์ไหม?
เด็ดจรตีแล้วค่ะ

ส้มตำลีลาไปดูกันหน่อยดีกว่าครับว่าโชว์นี้เนี่ยจะเด็ดดวงควงสากกันสักขนาดไหน อบต.ขอโชว์ ส้มตำลีลาหากระจาย
คุณพระช่วยถ้วยถังกระมังแตกเฮ้ย
ดูจากลีลาการแดนส์ของแม่กลุ่มนี้แล้วครับ
การันตีได้เลยว่าส้มตำครกนี้เนี่ย
และด้วยลีลาเสด็จเสดวสุดจะบรรยาย
ทำไมเนี่ยไปแข่งตำส้มตำที่ไหน

ตำเซียนส้มตำ มาเลยฮะ ชิมแป๊บหนึ่งนะครับ ครับ มันมันจะพลาดที่นั่งก็ ไหน หุย

รบกวนช่วยกันชิมชิมหน่อยครับผม

ตังออกทีวีอยู่ครับแม่

เอาละเดี๋ยวช่วงหน้าเราพักกันสักครู่
แล้วกลับมาอบตขอปรุง

เรามีโอกาสพบปากกับพ่อแม่พี่น้อง
ที่กำลังรับชมช่องไทยรัฐทีวี
กันถึงตลาดศรีเมืองจังหวัดราชบุรี
สัญญาณคมชัดสุดยอดแบบนี้เนี่ย
ก็ต้องขอขอบคุณไปยังผู้ถ่ายทอดสัญญาณ
ราชบุรีเคเบิลทีวีด้วยนะครับ
หากท่านผู้ชมต้องการที่จะรับชมรายการทีวี
ที่มีคุณภาพ มีความคมชัด
มีมาตรฐานที่ดีมีสาระมีความบันเทิง

แนะนำให้รับชมช่องไทยรัฐทีวีนะคะ

ของบริษัทราชบุรีเคเบิลทีวีหรือ อาร์ ซี ที วี
ไทยรัฐทีวี ทีวีที่คมชัด
สัญญาณแรงดีไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ คุณผู้ชมที่อยู่จังหวัด
ราชบุรีและจังหวัดใกล้เคียงถ้าหากอยากจะชมช่องไทยรัฐทีวีแบบชัดๆแบบนี้แล้วล่ะก็ติดต่อที่ราชบุรีเคเบิลทีวีตามเบอร์โทรศัพท์ที่อยู่ที่นี่ได้เลยล่ะครับ อบตมหาสนุก